อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะอันนี้โลกออนไลน์ก็แห่กันแชร์คลิปนะคะ
ช่วยกันตามหาแท็กซี่คันหนึ่งเขาใช้ เหล็ก ตามไล่ฟาด

ค่ะ
วยเขาหน่อยดู
ไหว้แล้วก็พอทีเดียว ไม่คุยกันไม่ได้ขนาดนี้ เออ พอไหว้แล้วก็ยังหยุดเด้
นี่คือนาทีทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายกันกลางถนนเมืองกรุง
โดยโชเฟอร์แท็กซี่สีเขียวเหลืองไม่ทราบทะเบียน
แต่ว่าคนขับแท็กซี่ไม่สนใจค่ะยังคงหวดเหล็กใส่ต่อไปแบบไม่ยั้ง
ชาวบ้านแถวนั้นที่เห็นเหตุการณ์ถึงกับทนไม่ไหว
พูดขึ้นว่าเขาไหว้แล้วก็ยังไม่ยอมหยุด
ก่อนที่จะมีชาวบ้านอีกรายนะคะตะโกนขึ้นให้หยุด

ซึ่งคลิปนี้โพสต์ไว้โดยสมาชิก เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานเวลาประมาณบ่ายสามโมง

แท็กซี่ใช้เหล็กตีเจ้าของรถมินิสีแดง

ตีเขาเสร็จขับรถหนีเข้าไปอีกนะพี่
ช่วยกันแชร์หาคนขับทีตีกันทำไมนะคะ

ก็กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลเมื่อคืนทันทีค่ะ
ผู้ที่ได้ชมคลิปก็พากันวิพากษ์วิจารณ์

หาตัวมาลงโทษให้เร็วที่สุด
บางรายก็บอกว่าขับรถต้องใจเย็น

ก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างในคลิปออกมาอีกเรื่อย
ขณะที่บางรายก็บอกว่าควรมีการจัดระเบียบรถแท็กซี่โดยสารสาธารณะ
เพราะเกรงว่าชีวิตของผู้โดยสารอาจไม่ปลอดภัย
หากคนขับมีอารมณ์ร้อนเช่นนี้นะคะ
ที่มาที่ไปก่อนอันนี้ไม่ทราบว่าเป็นยังไง
แต่ว่าอาการที่หวดเหล็กแบบนี้น่ากลัว

แล้วรถคันอื่นก็รถจอดติดอยู่ข้างแบบเต็มไปหมดน่ะ

เพราะว่าไม่ได้เป็นการแบบบุกโจมตีขนาดนั้น

ใช่ค่ะขนาดถ่ายมาจากถนนซีกตรงข้าม
ยังเห็นพี่เขาเงื้อมือมาสูงขนาดนั้นเลยนะคะ

อากาศเย็นแล้วใจเย็นตามกันด้วยนะคะ